ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะที่อุดรธานีเหตุการณ์นี้รู้ตัวคนก่อเหตุค่ะ
เพราะคนก่อเหตุพอก่อเหตุเสร็จไปอาบน้ำอาบท่าแต่งตัวนั่งรอตำรวจให้มาจับ
เป็นเหตุการณ์พ่อฆ่าลูกค่ะแต่ปัญหาก็คือลูกอะเมาแล้วก็ไปขอเงินเมียเพื่อที่จะไปซื้อเหล้า
ซึ่งเมาอยู่แล้วก็ไปขอเงินซื้อเหล้าเพิ่มเพื่อจะเมาต่อครับแล้วก็ทะเลาะกันกับเมียตีกัน
พ่อไปห้ามพ่อกลายเป็นจะโดนทำร้ายแทนพ่อก็เลยคว้าแฉลงได้แทงไปฟาดไปแล้วก็ฟาดหัว
สุดท้ายลูกเสียชีวิตเลยอะคามือพ่อแต่พ่อบอกพ่อเหลืออดจริงทนไม่ไหว
พอฆ่าลูกเสร็จพ่อก็ไปอาบน้ำแต่งตัวนั่งรอตำรวจอยู่ตรงนั้น
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะคะที่บ้านเลขที่สี่สิบเจ็ดหมู่สองอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีค่ะ
นี่นะคะที่ข้างครัวหลังบ้านพบศพนายวิทูลภูตรีปิดอายุ สามสิบหกปี ถูกทุบ ที่กะโหลกแบบแตกเลยนะคะ
เลือดไหลขออภัยนะคะอาจจะฟังดูแบบ โหดเยี่ยมไปหน่อย

คือที่หัวโอ้โหแผลใหญ่มากนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ตรงนั้น
ข้างศพมีมีดพระวางอยู่แล้วคนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนคือพ่อของผู้ตายนี่แหละ
นายหัสดีนะคะอายุหกสิบสองแล้วก็เดินออกมาจากบ้านนี่คือพ่อค่ะ
มามอบตัวกับตำรวจค่ะครับนายหัสดีบอกว่าผู้ตายเป็นลูกชายคนโต
แต่งงานแล้วมีลูกคนนึง แล้วก็แยกครอบครัวมาสร้างบ้านอยู่ห่างกันแค่สามสิบเมตร
ลูกชายมีอาชีพรับจ้างทั่วไปแต่กินเหล้าตลอดเลย
แล้วไม่ใช่แค่กินเหล้าอย่างเดียวเสพยาบ้าด้วย
เมาทีไรอารวาสทำร้ายลูกเมียเป็นประจำญาติพี่น้องเอือมระอากันหมดค่ะ
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายไม่ไปทำงาน ตกเย็นก็ตั้งวงดื่มเหล้ากินเหล้าขาว
ทำหลับเป็ดกินกันกับน้าชายเหล้าหมดขอเงินเมียสองร้อยจะซื้อเหล้าเพิ่ม
จะขอเงินไปซื้อยาบ้าเมียเขาก็ไม่ให้สิคะ
เพราะบอกว่าตอนนี้ก็เมาแย่แล้วจะขอเงินไปซื้อเหล้าซื้อยาอีกเหรอ
ทีนี้แหละก็อารวาสทุบตีเมียหยิบมีดพระขึ้นมาจะทำร้ายเมียค่ะ
อืมพ่อก็เลยเดินเข้าไปห้าม พยายามให้ลูกมีสติ
แต่ลูกไม่ยอมหยุดพ่อบอกไปว่าถ้าทำร้ายเมีย
มาทำร้ายพ่อดีกว่า ลูกก็เลยเอามีดพระ
จะมาทำร้ายพ่อจะมาฟันพ่อค่ะ พ่อก็เลยหยิบเอาเหล็กแฉลงที่แบบตัดครึ่ง ครับ
ยาวเจ็ดสิบเซนติเมตรได้วางอยู่ข้างบ้านนะคะ
ฟาดสวนไปแล้วมันเข้าที่กกหู จนลูกล้ม ก็กลัวว่าลูกจะลุกขึ้นมาทำร้ายพ่อต่อ
ก็เลยทุบไปที่หัวอีกสองครั้งจนหัวแตกเลือดไหลมันสมองกระจายตายคาที่
พ่อก็ตกใจแหละ พ่อบอกว่า ตกใจไหมมันตกใจอยู่แล้วอะ
ลูกตายคามือแบบเนี้ยแต่พ่อก็ตัดสินใจก็รอมอบตัวกับตำรวจ
ก่อเหตุเสร็จไปอาบน้ำด้วยนะคะคุณพ่อก็ไปอาบน้ำแต่งตัว
รอมอบตัวกับตำรวจไม่ได้หนีไปไหนนี่ก็เลยเห็นว่าที่เสื้อผ้าของพ่อ
ไม่มีรอยเลือดไม่มีรอยอะไร ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ
ควบคุมตัวพร้อมแฉลงเหล็กที่ใช้ก่อเหตุนะคะรวมถึงมีดพระของผู้ตายด้วยนะคะ
ถือเป็นของกลางในการประกอบสำนวนคดีนะคะก็สอบปากคำพ่อ
แล้วก็เรียกตัวเมียของผู้ตายนางยุเรศทิพากรอายุสี่สิบสามปี
น้าชายของผู้ตายนายสมพัฒน์ตชัยยาอายุห้าสิบปี
มาสอบปากคำเพิ่มสองคนนี้ในฐานะพยานนะคะ ก็พ่อก็ต้องไปสู้คดี
ป่องกงป่องกันอะไรก็ว่าไปอะ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะฮะ
ส่วนช่วงบ่ายวันนี้ครับพลตมตรีนันทชาติสุพมงคล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานีได้ควบคุมตัวนายหัสดี
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนี่ครับท่านผู้ชมครับ
นี่ตำรวจไปทำแผนก็ต้องใส่แมสกันเดี๋ยวนี้ใช่ไหมฮะ
ป้องกันการแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับ ที่จุดเกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่นำตัวผู้ต้องหาไปชี้จุด
ที่ทะเลาะกับลูกชายนะฮะเป็นจุดที่หยิบท่อนเหล็กและจุดที่ใช้ท่อนเหล็กตี
ชาวบ้านที่รู้ข่าวก็มาดูการทำแผนกันนะครับส่วนใหญ่ก็รู้สึกสงสารผู้ต้องหา
เพราะว่ารู้เรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวนี้เป็นอย่างดีเนื่องจากตัวของลูกชายที่เสียชีวิตเป็นคนที่ชอบกินเหล้า
แล้วก็หาเรื่องทะเลาะกับคนในหมู่บ้านหลายคนนะฮะในครอบครัวเองก็มีปัญหากันอยู่ตลอด
นี่ฮะก็ทำแผนแบบนี้นะฮะ นายหัสดียอมรับว่าเมื่อวานนี้ตอนกลับมาแล้วเห็นลูกชาย
นั่งกินลาบเป็ดกับเหล้าขาวอยู่เนี่ยอยู่ที่ข้างบ้านกับน้าชาย
หลังจากนั้น ลูกชายก็ไปซื้อเหล้าเพิ่มอีกหนึ่งขวดนะฮะพอกินได้สักพักลูกชายบอกว่า อยากเสพยาบ้า
นี่ฮะ ไปขอเงินเมียแต่เมียไม่มีเงินให้ลูกชายเลยทะเลาะกับเมียแล้วอารวาสทุบตีเมีย
ก่อนจะไปหยิบเอามีดพระจะไปทำร้ายเมียนายหัสดีบอกว่าพอเห็นแบบนั้นตะโกนห้ามไปบอกว่าอย่าไปทำ
อย่าไปทำเขา ถ้าเกิดจะแทงเขาเนี่ยให้มาแทงพ่อ ค่ะ ปรากฏว่าลูกชายมันเอาจริงครับท่านผู้ชมคุณเขมสอน
หัสดีบอกนะฮะลูกชายเปลี่ยนจากจะแทงเมียวิ่งเข้ามาจะแทงพ่อ
ระหว่างนั้นนายหัสดีบอกว่ารู้สึกกลัวหันไปเห็นเหล็กแฉลงที่อยู่ข้างบ้านก็เลยหยิบขึ้นมา
แล้วฟาดเข้าไปที่ศีรษะลูกชายหนึ่งครั้งลูกชายก็ล้มลง แล้วก็เข้าไปตีซ้ำอีกสองครั้ง
แฉลงอันนี้ฮะ แต่ตอนทำแผนเจ้าหน้าที่ก็ให้ใช้ไม้นะครับ
นายหัสดีบอกว่า อัดอั้นใจ ที่ผ่านมาลูกชายเนี่ยมักทำร้ายตัวพ่อเนี่ยคือนายหัสดี กับลูกสะพ้าย
แล้วก็ทำร้ายหลานนะก็คือลูกชายของตัวผู้ตายเองเนี่ย มาตลอดทั้งครอบครัวโดนหมด
เคยบอกลูกชายแล้วว่าให้เลิกยาเสพติดให้เลิกเล่าสักที
แต่ลูกก็ไม่หยุดเมาทีไรทำร้ายคนในครอบครัวทุกที
รับว่าเมื่อวานนี้โกรธแล้วก็โมโหมากถึงทำแบบนี้ลงไป
แต่ถ้าเมื่อวานนี้เขาไม่ทำแบบนี้ก็อาจเป็นเขาเองก็ได้ที่ต้องเสียชีวิต
ตัดสินใจดับเจียงส้นเลยบอกกันกับลูกสาว
ทหารเก่าผมไม่ย่านตายดอกเรียก นี่ฮะ ที่ให้การกับ
ตำรวจตอนไปทำแผน ส่วนเมียของ ผู้ตายนะครับเมียของ
นายวิทูลก็ลูกสะพ้ายของผู้ต้องหายอมรับว่าสามี
กินเหล้าหนัก แล้วที่ผ่านมาก็จะถูกด่าถูกขู่ตลอดว่าจะฆ่าเธอ จะ
สามีเข้ามาช่วยพอดีเธอก็เลยรีบวิ่งไปหาลูก
ที่ผ่านมายอมรับว่าเอือมระอากับสามีมากแต่ทนอยู่ก็เพราะลูก
แต่หลังจากนี้พอมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นแล้วเนี่ยเธอก็คงต้องใช้ชีวิตต่อลำพัง

เขาก็ด่าเราตลอด ด่าเราตลอดว่าจะฆ่าเรา

ก็ยื้อแย่งกับพ่อก่อนเขาแกจะมาฟันเนี่ยแต่ว่าพ่อแกอยู่ในเหตุการณ์
แกก็เลยไปห้าม ก็เลยเกิดการยื้อแย่งกันนี่
ก็เลยตกใจก็เลยรีบวิ่งหนีไปหาลูกก่อนก็เลยไม่ได้เห็นอะไร
ครอบครัวนี้นี่เขามีกันสี่คนนะฮะปกติก่อนหน้านี้
แต่ว่าเมื่อห้าปีก่อนเนี่ย ภรรยาของผู้ต้องหาคือแม่ของผู้ตายเนี่ย
เสียชีวิตก็เลยเหลือแค่ นายวิทูลที่เป็นผู้ตายกับเมีย
แล้วก็ลูกคนหนึ่งเป็นลูกชายอายุเก้าขวบแล้วก็ตัวของพ่อนี่แหละ
เท่ากับว่าตอนนี้ลูกชายของบ้านก็เสียชีวิตแล้วแม่ก็เสียชีวิตไปแล้วห้าปีก่อน
พ่อก็เป็นผู้ต้องหาก็ถูกจับเข้าคุกไปคดีฆ่าลูกนะ
ก็เหลือเมียกับลูกของผู้ตายที่ต้องอยู่กันสองคน
วันนี้ตำรวจเขาก็แจ้งพนักงานสอบสวนก็บอกเออคดีแบบนี้ลักษณะแบบนี้เนี่ย
ถ้าจะประกันตัวเนี่ยก็ต้องใช้เงินเท่านี้เท่านี้นะ แต่มันหลักแสนอะ
เขาก็ไม่มีอะนะ ก็คดีอาญาฆ่าคนตายอะใช่ไหม
ถ้าจะประกันตัวมาระหว่างต่อสู้คดีเนี่ย ญาติญาติก็บอกโอ้โหไม่มี
ก็คงต้องให้นายหัสดีก็ต้องยอมรับในการที่อยู่ในเรือนจำไปก่อนระหว่างต่อสู้คดี
คือหนึ่งในชาวบ้านที่เขาอยู่ใกล้ใกล้ตรงนั้นนะคะก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่า
คือผู้ตายเนี่ยนะชอบกินเหล้าแล้วก็หาเรื่องจริงนะ
ไม่ใช่เฉพาะหาเรื่องคนในครอบครัวคนในหมู่บ้านก็โดน
นี่ค่ะคนในหมู่บ้านเนี่ยเอือมมากกินเหล้าเสพยาประสาทร้อน
หาเรื่องคนในพื้นที่เขาเต็มไปหมด ก่อนหน้านี้เคยทำร้ายร่างกายเมีย
เมียเกือบตายมาแล้วครั้งหนึ่งพ่อก็เคยไปบอกชาวบ้านตลอดว่า
ลูกคนนี้ไม่ไหวจริงอาจจะถึงขั้นต้องตายกันไปข้างนึงละมั้ง
นี่พ่อเคยพูดไง พ่อเคยถูกทำร้ายตั้งหลายทีนี่นะคะแล้วก็ถ้าลูกสะพ้าย
ถ้าหลานไม่ตาย ตัวพ่อเองอาจจะต้องตายเพราะว่าฆ่าลูกอะไรแบบนี้
คือพ่อพูดประมาณนี้เลยอะ ครับ
ตายอ้ายก็สิตายแล้วอ้ายสิยังติดตารางระวังสิเพราะว่ามันเฮ็ดอ้ายอ้ายหนีหลายอ้ายก็เมียว่าซั่น ทุกข์ใจโพดแม่มันบ่มีแล้วมันเป็นจังซี่ว่าซั่นว่าลูกมันห้ามบ่ฟังอย่ามันฆ่าลูกไผ่ตายเพราะมันฆ่ากระเทียนนึงแล้ววันนี้มันก็ส่งสิฆ่าอีก ตัวพ่อก็ ต้องให้ทางพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหานะคะสภ.หนองวัวซอแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็สอบปากคำเพิ่มคุมตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดอุดรธานีในวันพรุ่งนี้
แล้วก็ด้วยความที่ครอบครัวไม่มีหลักทรัพย์ในการประกันตัว

ก็ต้องอยู่ในเรือนจำไประหว่างการสู้คดี
ก็อาจจะต้องไปสู้คดีในเรื่องของการป้องกัน
ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของศาลท่านจะฟังขนาดไหน
คดีแล้วนะครับกินเหล้าเมายาเนี่ยมันก็สนุกอยู่ที่ตัวคุณคนเดียวนั่นแหละ

ครอบครัวญาติพี่น้องเพื่อนบ้านเขาไม่ได้สนุกอะไรไปด้วย

แล้วมันก็จะจบลงด้วยปัญหาลักษณะแบบนี้นะครับที่